อันนี้ว่าฟาดเคราะห์แล้วนะตกบันไดสิบขั้นใช่ไหมคะ
ของดิฉันนี่ต้องบอกว่าแรงไม่แพ้กันเลย

กับคุณกิฟต์ดราพดาที่เกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์

แต่ว่าถ้าฟาดเคราะห์ขนาดนี้ฉันก็ไม่อยากเจอนะ

นี่เป็นภาพที่เธอได้โพสต์ลงไปในโซเชียลของเธอนะครับ
น้องกิฟต์ดราพดาก็โพสต์ลงไปในอินสตราแกรม

เล่าถึงเหตุการณ์ที่ถูกรถยนต์คันหนึ่ง
ชนท้ายรถยนต์ส่วนตัวที่เธอแล้วก็แฟนคลับนั่งอยู่
ขณะที่ติดไฟแดงอยู่เฉยไม่ได้ไปแซงไปอะไรกับเขาเลย
ส่งผลให้รถของเธอนั้นเลื่อนไปชนรถแท็กซี่ที่จอดอยู่ด้านหน้าค่ะ
ซึ่งจากเหตุการณ์นี้แม้ว่าจะไม่มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ
แต่ก็ดูเหมือนว่าสาวกิฟต์เนี่ยก็ตกใจอยู่กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่เหมือนกันค่ะ
เนื่องจากว่ารถที่ใช้เนี่ยมันเป็นรถของบูมกิดกล้อง

โดยฝ่ายชายบอกว่าไม่ได้กังวลอะไรเลยว่ารถจะเสียหายอะไร

ขอแค่ให้คนในรถอย่าเป็นอะไรก็พอค่ะ
เป็นรถของบูมครับ

จอดติดไฟแดงอยู่แล้วก็มีรถมาชน

แล้วก็กระแทกไปชนกับแท็กซี่ที่อยู่คันข้างหน้าอีกครับ
เขาก็รู้แหละว่าเราห่วงแล้วก็รักรถมากอะไรอย่างนี้
เขาก็เลยโทรหาแล้วก็เราก็เลยรีบวิ่งไปดูอะไรอย่างนี้

ตอนนี้ตอนนี้ก็สบายดีครับอยู่อู่ครับ
รถมันซ่อมได้ฮะแต่แต่คนถ้าเป็นอะไรขึ้นมา
มันก็อะไรหายากนะคน

ด้วยอะเนาะก็แบบนิดนึง

ของมันซ่อมได้แต่คนเนี่ยเขาอยากให้เป็นอะไรดีกว่า
แต่เมื่อกี้เห็นหนุ่มบูมยิ้มน้อยยิ้มใหญ่แอบเขินหลบหน้ากล้องด้วยนะ
เพราะว่าอะไรต้องน้อมรับคำว่าคนรักไงก็เลยเขิน
เจ้าตัวก็เลยเข้าไปคุยกับคุณพ่อของสาวกิฟต์มาแล้วด้วย
เพื่อขออนุญาตขออนุญาตใช้สถานะแฟนเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ซึ่งคุณพ่อก็ฝากฝังให้ทั้งคู่นะคะให้ดูแลกันและกัน
บูมและกิฟต์เองก็ขอฉลองสถานะใหม่
ด้วยการเก็บกระเป๋าไปเที่ยวที่อเมริกากันนานเกือบเดือนเลยทีเดียว
ก็ได้คุย ขอ ขอเป็นแฟน

ท่านก็ฝากบอกว่าให้ดูแลฝากดูแลด้วย
เพราะว่าคุณพ่อทำงานไม่ค่อยมีเวลา
ได้ดูแลลูกสาวเท่าไหร่ก็ฝากดูแลลูกสาวเขาดีอย่างนี้

แล้วก็ทำอะไรก็อยากให้มันชัดเจน
ใช่เป็นเพื่อนก็บอกเป็นเพื่อน

ถ้าเราไปปิดบังไปปกปิดอะไรอย่างนี้
มันก็เดี๋ยวถ้ามีเรื่องอะไรเสียหายก็กลัวกลัวน้องเขาจะเสียหายครับ
เชื่อเลยว่าบูมเนี่ยเป็นคนที่มั่นคงแล้วก็หนักแน่น
เพราะว่าก่อนที่จะเข้าไปรับใช้ชาติเนี่ย
บูมยังบอกอยู่ตอนนั้นสถานะกำลังจีบกันอยู่

แล้วบูมก็ทำอย่างนั้นจริงแต่มันน่ารักตรงที่แบบ
บอกคุณพ่อเขาว่าขออนุญาตดูแลลูกสาวคนนี้เป็นแฟนก่อนตอนนี้
มันแสดงออกถึงความจริงใจไงเป็นขั้นเป็นตอน
แต่จริงตอนที่เขารับใช้ชาติอยู่
สาวกิฟต์ดาพระดาก็ไม่พร่องเลยนะ
ไปหาอยู่ตลอดเวลาทุกครั้งที่มีโอกาส
น่ารักเข้าตามตรอกออกตามประตู
ชมใหญ่เลยชมหนักมาก